พาคุณผู้ชมไปที่สุราธานี
พอไปเที่ยวที่ไหนเราก็อยากรับประทานอาหารพื้นเมืองที่นั่น

เพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปที่สุราธานีนะคะ
อาหารพื้นเมืองของสุราธานีนะคะ
คุณผู้ชมสามารถไปรับประทานได้ที่ตลาดน้ำประชารัฐชุมชนบางใบไม้ค่ะ ครับ
โอ้ตลาดน่ารักด้วยนะ
ชาวเมืองสุราธานีนะคะเขาก็เดินทางไปเที่ยวตลาดน้ำแห่งใหม่
ที่มีชื่อว่าตลาดน้ำประชารัฐตั้งอยู่ริมคลองในบางนะคะ
ภายในวัดบางใบไม้ตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองค่ะ
ซึ่งตลาดน้ำแห่งนี้มีพ่อค้าแล้วก็แม่ค้านำสินค้า
โดยเฉพาะอาหารพื้นเมืองไปวางขายมากกว่าหนึ่งร้อยร้านค้านะคะ
อาทิมีขนมไทยมีอาหารทะเลมีผักมีผลไม้
โดยเน้นการใช้วัสดุธรรมชาตินะคะนำไปทำเป็นภาชนะใส่อาหารค่ะ
แต่ละร้านเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุทางธรรมชาตินะคะ
สร้างเอกลักษณ์ของความเป็นไทยแบบดั้งเดิม
ท่ามกลางสวนมะพร้าวให้ความร่มรื่น
เพราะว่าพูดถึงสุราธานีเขาก็ต้องนึกถึงมะพร้าวนะคะ
บรรยากาศมินี่มีต้นต้นจาก อ่าไม่ใช่ ปกติแล้วตลาดน้ำเราก็จะเห็นเป็นคลอง ต้นจาก ผลจากด้วย
มีเรือมีสิ่งเกาะสร้างที่ล้ำลงไปในคลอง
แต่ว่าอันนี้บางที่ต้องเดินผ่านต้นจากนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านไปเที่ยวก็บอกว่าชื่นชอบ
เพราะว่ามีสินค้าต่างให้เลือกชมเลือกซื้อมากมายค่ะ
ดีค่ะมันเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแบบเหมือนวันอาทิตย์อะค่ะ
ครอบครัวก็จะได้มาเที่ยวกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีอาหารอร่อยค่ะแล้วก็มีหลายอย่างมากค่ะ
แบบอะไรที่เราไม่เคยกินในเมืองปกติอะค่ะ
ก็ที่นี่ก็จะมีขายเกือบทุกอย่างเลยค่ะ
คนเมืองเขาแสวงหาเนอะสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบนี้
ที่มีของชุมชนของพื้นเมืองเขาชอบนะครับ
พอช็อปพอชิมเสร็จแล้วทำอะไรมีกิจกรรมเพิ่มเติมค่ะ
ลงเรือ ล่องเรือร้อยสายไปกันด้วยเรือแจว
บรรยากาศดีนะธรรมชาติมาก
ใช่ค่ะเป็นการบริการที่เขาทำไว้นะคะ
ให้กับคนที่ต้องการชมความสวยงามสองฝั่งคลองนะคะ
ตลอดจนการจัดสถานที่เป็นจุดชมธรรมชาติ
เลี้ยงปลาสวายก็มีแล้วก็จุดถ่ายภาพนะคะ
ให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติค่ะ
ซึ่งผู้ที่สนใจไปเที่ยวชมกันได้นะคะ
ตลาดน้ำประชารัฐทุกวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะคะ
วันอาทิตย์ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา
ก็คือเก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งริมคลองในบาง
ซึ่งอยู่ในวัดบางใบไม้ตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ
เขาเป็นตลาดชุมชนจริงนะจากเท่าที่เรามองไงนะ